สำหรับความสัมพันธ์ของพิมพิมมาดากับเชฟฟางค่ะ

พักหลังเนี่ยทำไมรูปเชฟฟางในไอจีของพิมเนี่ยมันหดหายไปนะคะ

บอกว่ายังรักกันดีค่ะรูปที่หายไปมันเป็นรูปเก่าก็เลยลบออกบ้าง
ส่วนที่มีน้ำมีนวลขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเขาเป็นเชฟไงเขาทำอาหารเก่งค่ะ
ก็เลยกินสนุกกันไปหน่อยเออ
ส่วนที่มีเพื่อนแซวกันว่าเอออิจฉาพิมเหลือเกินเนาะมีแฟนแบบเป็นเชฟฟาง
โรแมนติกดูแลดีทุกอย่างเลยแล้ววันวาเลนไทยปี
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าบอกเพื่อนให้ฟังบ้างสิคะพิม ยังไม่ได้มี plan หรืออะไรเลยอะค่ะ ถ้าหากว่ามีโอกาสก็คงได้ได้ไปไปทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย เชฟเป็นไงบ้างคะทำกับข้าวอร่อย

เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าเชฟทำกับข้าวอร่อยไหมก็ทำอร่อยไม่งั้นเขาก็ไม่ได้เป็นเชฟนะคะ
ก็ดีนะคะเพราะว่าไปไหนมาไหนก็คือแบบเวลาเราชอบเดินตลาดชอบเดินอะไรกันอย่างนี้ก็จะแบบบรรดาแม่ๆทั้งหลายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าอู้จำได้เชฟฟางใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ